มาดูคดีนี้ฮะยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่มีพิรุษที่ตำรวจต้องตรวจสอบ

เสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือถูกทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องมีอาการเลือดข้างในสมอง
แล้วก็เสียชีวิตทีนี้แม่แท้ของน้องบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยจริงน้องน่ะอยู่กับทางฝั่งของคุณพ่อแล้วนะ

แล้ววันนั้นทางแม่เลี้ยงอยู่กับลูกชาย

ถึงทำให้ลูกชายเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม

นี่ค่ะตอนที่กู้ภัยทุ่งตะโก
นำศพของน้องต้นกล้าเด็กชายวัยขวบครึ่ง
น้องเสียชีวิตด้วยอาการเลือดข้างในสมอง
ก็เอามาให้ครอบครัวประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดมุจรินอยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโกที่ชุมพร
แล้วฝั่งอดีตสามีกับฝั่งแม่เลี้ยงเนี่ย
บอกว่าน้องถูกตู้เสื้อผ้าล้มทับเสียชีวิต
ซึ่งเรื่องสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ย

รวมถึงข้อมูลจากตอนแรกที่พ่อของน้องต้นกล้าพูดเนี่ยนะคะ
คือแม่ของน้องต้นกล้าไม่เชื่อ
ก็เลยจะให้ตำรวจสพทุ่งตะโก

ว่าแท้ที่สุดแล้วน้องต้นกล้าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
แม่ของน้องคือนางอาภาพรนาคลอดอายุ ยี่สิบหก ปีเล่าแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้าตัวของคุณแม่อยู่กินกับสามี
คือนายนรงพลวิชิตอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่ค่ะเป็นผังครอบครัว
อยู่กินด้วยกันแล้วก็มีลูก
คนแรกเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดขวบ
คนกลางเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสี่ขวบ
แล้วก็น้องต้นกล้าหนึ่งขวบหกเดือน
เนี่ยนะคะหลังจากนั้นเมื่อห้าเดือนที่แล้วเนี่ย
แม่เนี่ยเลิกรากับสามี
ก็คืออย่าร้างกันนะฮะแยกทางกันอยู่นะครับ
ทีนี้แม่ก็เลยตัดสินใจว่าลูกสาวฉันจะเลี้ยงเอง ลูกชายเธอเอาไปเลี้ยงนะ ดังนั้นลูกชายทั้งสองคนคือลูกชายคนกลางอายุสี่ขวบกับน้องต้นกล้าอ่าฮะครับ
ซึ่งฝั่งพ่อก็ไปมีภรรยาใหม่คือนางนันทิยาแต่งประวัติหรือว่าอุ้มอายุสามสิบปี
แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นในผังครอบครัวเมื่อกี้นี้
ส่วนตัวแม่เองเนี่ยนะคะแม่ก็ไปมีสามีใหม่อยู่ที่สุราษฎร์ธานี
แล้วก็เอาลูกสาวคนโตเจ็ดขวบไปอยู่ด้วย
คุณแม่ได้รับโทรศัพท์จากหมอที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
โทรมาบอกบอกว่าแม่ตอนนี้น้องต้นกล้านะบาดเจ็บสาหัส
แล้วท้ายที่สุดนะคะคุณผู้ชมน้องต้นกล้าเนี่ยเสียชีวิต ครับ
ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ตำรวจก็เรียกทั้งฝั่งอดีตสามีกับทางฝั่งแม่เลี้ยง
ก็คือนางสาวอุ้มเนี่ยนะไปสอบปากคำ
แล้วก็ทางคุณหมอก็ต้องมีการซักถามด้วยนะฮะ

ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นคือพ่อแท้ของน้องต้นกล้า
ให้ข้อมูลกับคุณหมอบอกว่าน้องตกจากที่สูง
ตกลงมาหัวกระแทกพื้นนะครับแล้วก็อยู่ก็เปลี่ยนคำให้การเหมือนกัน
บอกว่าน้องปีนขึ้นไปที่ตู้เพื่อไปหยิบขวดนม

เรื่องนี้นะฮะแม่แท้ของน้องไม่เชื่อเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่เชื่อเพราะว่าทั้งสองเหตุการณ์มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
ตกจากที่สูงตกได้ยังไงเพราะบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว
ใช่เป็นห้องเช่าชั้นเดียวแบบนี้แล้วก็ตู้ล้มทับ
แม่บอกว่าไงถ้าเกิดล้มทับจริงลูกคงไม่รอด
ถ้าตู้ล้มทับแบบนี้ลูกคงหัวแบะแล้ว
แม่แท้บอกแบบนี้ก็เลยไม่เชื่อคำให้การ
ของผู้เป็นพ่อแท้ของต้นกล้าทั้งสองเหตุผล

ตำรวจก็สอบปากคำทั้งตัวพ่อแท้ของน้องต้นกล้า
แล้วก็แม่เลี้ยงของน้องต้นกล้า

เลี้ยงบอกแบบนี้ค่ะนางอุ้มเนี่ยนะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เป็นพ่อปล่อยให้น้องต้นกล้ากับลูกคนกลางเนี่ย

เพราะว่าพ่อออกไปรับจ้างนอกบ้าน

เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย น้องต้นกล้าเนี่ยปีนหยิบขวดนม
แล้วขวดนมเนี่ยมันอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า
แล้วตู้เสื้อผ้านี้ความสูงสองเมตร
ทีนี้พอน้องเอื้อมเนี่ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นอุบัติเหตุ
ตู้เนี่ยมาล้มทับทับน้องต้นกล้าจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตลองฟังแม่เลี้ยงนะคะ
นางอุ้มเล่าหน่อยค่ะ เป็นเป็นว่าอาจจะถูกกระแทกหรือแบบโยนหรืออะไรไหม
คุณผู้ชมขออภัยอันนี้คือแม่แท้ของน้องต้น
กล้าเนี่ยนะคะอันนี้คือนางอาภาพร

คำให้การของทั้งตัวพ่อแล้วก็ตัวแม่เลี้ยงเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับผลชนสูตรเบื้องต้นนะ
เพราะว่าแพทย์บอกว่าลูกชายกระโหลกศีรษะแตก

หรือว่ากระทบด้วยของแข็งอย่างแรง
แล้วนอกจากนั้นนะคะตามเนื้อตัวตามร่างกาย

อาจจะเกิดจากการถูกกระทำมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ทีนี้ตอนนี้ผลมันออกมาเป็นแค่เบื้องต้นไง
ถามว่าเอ๊ะแล้วผลที่มันชัดเจนจะรู้เมื่อไหร่
ซึ่งแพทย์บอกว่าน่าจะรอผล รอผล
รอผลอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ
ครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราก็ติดตามในคดีนี้
ก็ไปพูดคุยกับทางด้านของพันธ์ตำรวจโทนริน
พุ่มสวัสดิ์สารวัตรสอบสวนสพทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ
ซึ่งทางสารวัตรสอบสวนก็เปิดเผยบอกว่า
คือได้เรียกแม่เลี้ยงแล้วก็พ่อแท้ของน้องต้นกล้า
มาสอบปากคำแล้วก่อนหน้านี้
ทั้งสองคนให้การพบข้อพิรุษขัดแย้งกับหลักฐานที่เกิดขึ้นหลายอย่าง
ทั้งเรื่องของตู้เสื้อผ้าที่สูงสองเมตร

ปีนตู้เสื้อผ้าที่สูงสองเมตรขึ้นไปเอาขวดนมบนหลังตู้
แล้วทำให้ตู้เสื้อผ้าล้มทับเด็กได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

จากการไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นบ้านเป็นห้องแถวเช่านะ
พบตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องนอนสูงสองเมตรจริง
ขณะเกิดเหตุมีแม่เลี้ยงอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนพ่อแท้ออกไปทำงานรับจ้าง
แล้วก็นี่แหละตามคำให้การ
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบหน่อยสิ

พบว่าที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยคุณมันเป็นห้องโล่งครับ
ไม่มีเก้าอี้หรือสิ่งอื่นใด
ที่เด็กจะลากมาบรองปีนขึ้นหลังตู้เสื้อผ้าได้
อกจากนี้พบว่าปกติขวดนมที่ผู้เป็นแม่จะให้น้องเนี่ย
เอาผู้เป็นแม่เลี้ยงนะจะให้น้องเนี่ย
จริงแม่เลี้ยงจะวางอยู่บริเวณจุดอื่น

ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นข้อพิรุธมากมาย

ให้การอะไรที่มันเป็นพิรุษไปซะหมดเลย
ทีนี้ฮะผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งนะคะที่ตำบลทุ่งตะไคร้ที่อำเภอทุ่งตะโก
บ้านเนี่ยตอนไปถึงคุณผู้ชมล็อกอยู่
ทีนี้พอเราพยายามที่จะไปตรวจสอบ
ก็ได้ข้อมูลมานะว่าตัวนายวิชิตกับนางอุ้มแม่เลี้ยง
เขาย้ายของกันไปแล้วอะ แล้วติดต่อติดต่ออะไรไม่ได้นี่ค่ะ ใช่ฮะ
คือล็อกอยู่นะพยายามที่จะส่องเข้าไปดูข้างในเห็นไหม
อันนี้คือภาพด้านในมันไม่มีที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เป็นเฟอร์นิเจอร์สูง
คือเขาบอกว่าขนย้ายของไปหมดแล้วด้วย
ตำรวจก็ติดต่อสองคนนี้ไม่ได้แล้วนะ
มันก็เลยเป็นข้อพิรุธอีกอย่างหนึ่งว่าหนีไปไหนทั้งสองคน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้
ทางด้านพันตำรวจเอกธานี นาค นาคหกวิกเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรเนี่ยนะ
บอกว่าจากที่แพทย์ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลระนอง
เขาระบุผลการชนะสูตรศพมาแล้วว่าน้องเลือดคั่งที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็ตามร่างกายมีรอยเขียวช้ำทั้งหมดตรงนี้ค่ะ
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขอหมายจับจากศาลจังหวัดหลังสวน
ข้อหาก็คือทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ทีนี้ก็มีการนำกำลังสั่งให้ชุดสืบสวน
นำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวนางอุ้มแม่เลี้ยง
ตอนนี้นางอุ้มเนี่ย จากสายข่าวคือเขาบอกว่าหนีไปอยู่ที่บ้านญาติ

ทีนี้ก็ตำรวจเนี่ยก็นำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้ช่วงเช้า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการนำตัวนางอุ้มเนี่ยมาสอบสวนที่สภทุ่งตะโกนะ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พ่อล่ะพ่อของน้องต้นกล้า
จากรายงานเนี่ยเขาบอกว่ายังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้หลบหนีไปด้วย
ดังนั้นเบื้องต้นก็อยู่ระหว่างการเรียกตัวพ่อของน้องต้นกล้าเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการกระทำของภรรยาใหม่

ครับแล้วก็ข้อมูลจากเพื่อนบ้านก็เป็นข้อมูลที่สำคัญเหมือนกัน
เพราะเพื่อนบ้านบอกว่ามักจะได้ยินเสียงร้องของเด็กชายคนนี้

ไม่รู้ว่าตัวแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายน้องต้นกล้าหรือว่าเลี้ยงดูน้องอย่างไร
อันนี้เป็นคดีที่ต้องคลี่คลายให้ได้โดยเร็วนะครับ